เดี๋ยวให้เขาไปช่วย ให้มันหายใจของมันเองนะ เดี๋ยวประมงเข้าไป อย่าปล่อยมันไป ตายแล้วเลย
มันไม่ยอมหรอก ปล่อยปล่อยแล้ว

ปล่อยให้มันอยู่งั้นน่ะ จับไว้เฉยๆไม่ต้องมาจับหน้ามันหรอก
ให้จับไอ้นั่นมัน

อีกมันมามา มาตัว เดียวเหรอ มา มา มาไม่เห็นนะเห็นมัน พอเห็นก็ โผล่เลย ตอน ลูกฝรั่งลงไปเล่นน้ำไง
ก็เห็น คนก็เห็นเยอะ ลูกฝรั่งมาจากฮอลแลนด์
คนก็เห็นกันเยอะเลยนะทีเนี้ย เนี่ยพอเอาแตกหือเรียกมามากัน